มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะรสลินแล้วก็ชาวเน็ตไม่ถูกใจสิ่งนี้
รวมถึงสองท่านที่ดิฉันนั่งข้างดิฉันด้วยนะคะ
แม่บ้านที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครพนม
คุณผิดที่และผิดเวลามากไปเคลียร์อยากย่ายอะค่ะ
คนไข้นอนอยู่แล้วอีหยักไย่ผงฝุ่นมันตกลงใส่คนไข้
คุณผู้ชมถูกใจสิ่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูคลิปกันนะคะ
คนถ่ายคลิปภาคให้หมดเลยอะนะเดี๋ยวแทบจะ
พฤติกรรมของแม่บ้านรายนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะ
เห็นไหมคะโอ้โหใช้ที่เขียอยากไย่ไปเคลียร์อยากไย่

คุณผู้ชมล่ะคะถูกใจสิ่งนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ
คือจะบอกว่าคนที่ถ่ายเป็นญาติของผู้ป่วยเข้าไปเฝ้าไข้
คนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะคะ
พูดถึงความไม่เหมาะสมของพฤติกรรมของแม่บ้านรายนี้
แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะ โรงพยาบาลแห่งนี้ที่จังหวัดนครพนม
คุณผู้ชมไปสืบเอาเองนะคะดิฉันไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนฟ้องอีกนะคะ
คำถามคือแม่บ้านรายนี้ผ่านการอบรมการปฏิบัติหน้าที่มาก่อนหรือไม่
เพราะการกวาดหยากไย่ลงมาแบบนี้ทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ด้านล่างเนี่ย
ต้องรับฝุ่นและเชื้อเข้าไปเต็มเต็มที่สำคัญคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
สักครู่เขาพากเห็นไหมคะว่าถูพื้นก็ไม่มีน้ำยาฆ่าเชื้อนะ
มันต้องมีน้ำยาฆ่าเชื้อในการถูพื้นไงอืมครับอ่าเออแล้วคุณคิดดูนะ
สมมุติเป็นผู้ป่วยติดเตียงแน่นอนเขาอาจจะนอนใส่เครื่องช่วยหายใจ
ปากเขาอ้าอยู่แล้วปัดฝุ่นแล้วมันไม่ตกใส่ปากเขาเหรอ
โอ้โห อันตรายน่ากลัวแล้วก็ไม่สะอาดด้วยนะครับ
ด้วยนะ ทำให้ถูกที่ถูกเวลา ค่ะ ใช่ครับ